ยองไปเจอศพผู้หญิงฮะลอยอยู่ในสระน้ำในหมู่บ้าน
ล่าสุดนะครับสามีเข้าไปพบตำรวจยืนยันว่า
ภรรยาของเขาเนี่ยที่เป็นศพไปแล้วเนี่ย
ตั้งคันได้สี่เดือนแล้วหายออกไปจากบ้านครับ
ตำรวจภูทรแกลงคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

มีคนพบศพนะครับที่สระน้ำร้อยไร่หนองแหวน
ตะบนทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง จุดที่พบศพนะครับอยู่ห่างจากขอบสระไปประมาณสักห้าเมตร
ไปเจอศพผู้หญิงนะครับนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดสีเหลืองสวมกางเกงขาสั้นสีเทา
มีกางเกงชั้นในแต่ว่าคือสวมขาข้างเดียวแล้วถูก ถลกมาอยู่ที่เอวนะคุณผู้ชม
แล้วที่ตัวของเธอเนี่ยมีรอยสักที่แขนที่ขา เมื่อนำศพขึ้นจากน้ำนะครับมาตรวจสอบนะครับ
ที่บริเวณลำคอมีร่องรอยนะครับเชือกรัดจนเขียวช้ำแต่ที่เจ้าหน้าที่พบพิรุธคือกางเกงในที่ผมบอกนะฮะ
มันสวมขาข้างเดียวอยู่แล้วมันถูกถลกขึ้นมาอยู่ที่นะครับด้านบน จุดเกิดเหตุยังพบรอย คือเป็นมีทั้งรอยเท้าแล้วก็รองเท้าแตะนะครับของผู้ตายตกอยู่ที่ขอบสระ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ฮะรองเท้าแตะของเธอครับ
ตำรวจส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแกลงครับแล้วก็จะสอบสวนหา
เบาะแสว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร นางวงเดือนกับนายสุพศ
สามีภรรยาที่มาพบศพเล่าบอกว่าเขาทั้งสองคนเอารถบรรทุกไก่
มาล้างตรงนี้แหละนะ แล้วก็มาเจอศพลอยอยู่ในสระน้ำ
ก็เลยไปแจ้งชาวบ้าน แล้วก็ตำรวจให้มาตรวจสอบ
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงไม่มีใครรู้จักครับศพนี้

แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เอารถมาล้างเหมือนกันตรงนี้
ที่เจอที่เขาเจอศพตอนเช้าเนี่ยแต่เมื่อวานยังไม่เห็นนะ
เจอตอนกี่โมง เมื่อกี้อะครับ เมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะเจอเมื่อกี้นี้ ครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับตำรวจทราบแล้วว่า
ผู้เสียชีวิตหรือผู้ตายคือ
นางสาวกฤษณาแสงอรุณหรือชื่อเล่นชื่อติ๊กฮะอายุสิบเก้า
อยู่บ้านเช่าห่างจากจุดพบศพไปประมาณสามกิโลเมตร
ตำรวจนำตัวนายพีรพงศ์เพียขันทาอายุยี่สิบสองปี

นายพีรพงศ์ให้การบอกว่าเขาอยู่กินกับผู้ตายมาสองปีแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยฝ่ายหญิงตั้งคันประมาณ สี่ถึงห้า เดือนได้
เขาเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากไปทำงานที่ภาคใต้
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เองมากับพี่ชาย
โอ้โหมาถึงปั๊บมาทราบข่าวร้ายหรือว่าภรรยาเสียชีวิต
ระหว่างที่เขาไปทำงานที่ภาคใต้เนี่ยผู้ตายอยู่กับแม่ของเขา

แต่ผู้ตายมักจะออกไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนเป็นประจำ

ล่าสุดเพิ่งจะวีดีโอคอลกับผู้ตายเมื่อคืนนี้
ไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง

จากการสอบถามเพื่อนทราบว่าช่วงตีสี่นะครับ
เมื่อเช้านี้ตีสี่มีคนกัมพูชาครับ
ที่อาจจะเป็นเพื่อนของผู้ตายมารับออกไปจนมาพบเป็นศพ
สำหรับผู้ตายเคยทำงานร้านคาราโอเกะนะครับ
แต่ก็ลาออกมาหลังจากแต่งงานกับเขาฮะ

เมื่อเช้าเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่ว่าพี่จะเข้ามารับเนี่ยนะ อ่า ครับ
เพิ่งจะรู้แล้วก่อนหน้านั้นอีกสองสามวันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า?
ไม่ได้อยู่ครับเพราะผมตอนคือสองสามวันนี้ผมอยู่ใต้
ผมอยู่ที่ใต้แต่ตัวเขาจะอยู่ที่บ้านที่บ้านผมที่บ้านแม่บ้านแม่ผมเนี่ยที่อตภเนี่ยครับ
แล้วเขาหายออกจากบ้านไปกี่วันแล้ว
ก็คือเขาไม่ได้หาคือเขาไปเที่ยวไปเที่ยวมา
คือเขาจะเป็นอย่างนี้แหละที่ว่าที่ฟังที่ว่าแม่เขาเล่าให้ฟัง
ว่าเวลาผมไม่อยู่บ้านเขาก็จะออกไปอย่างนี้
จะออกไปบ้างบ้านเพื่อนหรือจะไปกับใครอย่างนี้
ไปประมาณเช้ากลับไปกลางคืนเช้ากลับครับ แล้วก็ท้องกี่เดือนเนี่ย เอ่อล่าสุดที่ผมบอกที่เขาเคยบอก
เมื่อเดือนกุมภาก็ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ห้าเดือนได้ คดีนี้ก็แปลก
ปฏิพัฒน์ภูมิลีครับท่านผู้กำกับสภ.แกลงระบุว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
โดยชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแส
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็จะมาระบุสาเหตุการตายต่อไปครับ